คุณตั๊กมงกฎค่ะกลับมาแล้วค่ะ
ขวัญใจของแฟนละครกลับมาในรอบ ห้า ปีเลยค่ะ
กับการเล่นละครอีกครั้งหนึ่งนะคะละครชื่อเรื่องเมียหลวง
คุณผู้ชมเพิ่งบวงสวงไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
แน่นอนคุณตั๊กบงกฎรับบทเป็นเมียหลวงดรวิการดา
งานนี้ดิฉันดีใจมากได้เจอตั๊กบงกฎ
คือไม่เจอนานก็เมาส์มอยกันหลายเรื่องค่ะบอกว่า
ไม่อยู่เฉยสู้เมียน้อยกลับรับรองว่ามันแน่นอนค่ะ

สามีจะแสนเจ้าชู้คุณนิวรับบทเจ้าชู้มาก
ทำครอบครัวร้าวฉานแต่นอกจอตั๊กบงกฎบอกเลย สามีรักมาก
เนี่ยเพิ่งอวดการ์ดฉลองครบรอบสิบปีที่สามีเจ้าสัวบุญชัยการ์ดนี้คุณผู้ชม
สิบปีแล้วนะที่รักเนี่ยคือซ่อนไว้ในช่อดอกไม้แล้วแอบมาเซอร์ไพรส์ค่ะ น่ารัก
บอกว่าดีใจมากนะคะที่สามีเนี่ยเอาใจใส่แล้วก็ให้ความรักมาตลอด
เอาพูดตรงนอกจากแบบข้าวของเครื่องใช้ต่างนานาแบรนดงแบรนเนม

ขอแบบของขวัญไม่ต้องการอะไรแล้วค่ะ
ขอแค่สามีไม่นอกใจไปมีบ้านเล็กบ้านน้อย
นะคะคุณผู้ชมสงสัยเจ้าสัวเจ้าชู้หรือเปล่า

ผู้หญิงสมัยนี้อาจจะเข้าหาเจ้าสัวเองก็ได้
แถมท้ายนะคะตั๊กบงกฎยังขอบคุณแฟนไทย
คือติดตามข่าวเรามาตลอดชื่นชมนะคะ
ให้เธอเป็นไอดอลทั้งเรื่องการคลองเรือน
การดูแลตัวเองนะคะสวยเป๊ะหุ่นดีในวัยสี่สิบปี
ไปฟังเสียงตั๊กบงกฎกันเลยค่ะ
ขอบคุณแฟนๆไทยรัฐนะคะ
ก็อยากให้ติดตามเขาไม่เคยเขียนเลยนะ
ตั้งแต่ปีตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าปีไม่เคยเขียนเลย
มาเขียนปีที่สิบเขายังให้ความสำคัญเรานะ

จริงของขวัญที่ดีที่สุดก็คือเขาไม่นอกใจเรา
ขอแค่นี้ไม่ต้องให้อะไรดิฉันหรอกค่ะ
เขาอาจจะไม่มีอะไรแต่เราไม่รู้ใคร
ผู้หญิงเนอะบางทีก็เข้ามาเองอะ

แล้วก็ตั๊กก็มีโปรเจกต์นะคะยังไม่ทิ้งปลาร้านะ อ๋อยัง

แล้วตอนนี้นะคือสามีให้ไปทำไล่โกโก้
คือเป็นเกษตรกรชี้นิ้วนางบอกนะคะ

มันเป็นชีวิตแบบที่เราแบบฝ่ายฝันเนาะเชอรี่เนาะ

บอกว่าก็อยากจะแบบอยู่ในแบบธรรมชาติสบาย

เออนะคะแต่ไล่โกโก้เขาไม่ธรรมดานะ